มาเล่นกับไฟ ร้อนมันไม่ดี
ต้องบอกว่าเป็นคู่จิ้นคิวทองฝั่งเพชรไปแล้วล่ะค่ะ
งานอีเวนต์เยอะมากโดยเฉพาะสิ้นปี
แล้วต้องยอมรับตรงนะคะว่าปีนี้เป็นปีทองของน้องทั้งคู่จริงค่ะ
ล่าสุดนะคะควงคู่ออกงานส่งท้ายปลายปีพร้อมเสิร์ฟความฟินแบบรัว
กับการสัมภาษณ์แบบน่ารักน่าหยิกน่าหยอกค่ะ
เพราะว่าเขาหยอกเอิญภาษาคู่จิ้นคนรู้ใจกันจริงค่ะ
งานนี้พีพีถึงกับต้องซ้อมเต้นตามคุณผู้ชมเขามีท่าหัวใจครึ่งหนึ่งนะคะ
ให้ทุกสิ่งที่พี่พีอยากได้เลยจริงค่ะ

เมื่อกี้พี่มีความสุขแล้ว เพราะว่าเขาเพิ่งซื้อของให้แล้ว
เล็กๆน้อยๆนี่แหละครับ ผมเรา ก็บ่นๆเวลาอยากได้เขาก็ให้อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆครับ
ทุกวันคือวันพิเศษครับผม ดีดีดี
ดีดีดี ดีพี่ชอบมาก
คือเขาไปเดินช้อปปิ้งของเล็กน้อยของเขาคือแบบแบรนด์เนมยี่ห้อนึงแหละ
เหมือนไปเดินอย่างนี้แล้วก็บอกอยากได้แบบนี้
แล้วบิลกิ้นก็คือใจป่าวะล่ะเปย์ให้เลยน่ารักมากจริงคู่นี้ค่ะ
อยากมีคู่จิ้นแบบนี้บ้างจังเลยคุณผู้ชมค่ะแต่